ดูกันต่อนะคะยังเกาะติดอยู่ที่วิกน้อยศรีค่ะ
กับคู่จิ้นคู่นี้นะคะต้องบอกว่าจิ้นต่อไม่รอแล้วจ้า
คุณโบเมลดาแล้วก็อาเล็กธีรเดชไง เคมีเข้ากันมากพี่แจ๊
หลังจากที่คลิปนี้คุณผู้ชมสร้างปรากฏการณ์ล้านแตกไปแล้วค่ะ

คุณโบเขามาเพิ่มความฟินให้กับแฟนคลับค่ะ
โผล่เข้าไปคอมเมนต์ในรูปนี้เดี๋ยวให้ดูนี่

ขอบคุณโบเอ๊โบเก้
ทำให้เราเท่ได้ตลอด
คือโบเก้น่ะก็คือเป็นการถ่ายที่แบบว่าหน้าชัดหลังเบลอไงแบบนั้น
แต่ยายโบของดิฉันเข้าไปเขียนเป็นภาษาเซลมูลเลย

ก็มาจากละมุนไม่รู้ว่าโบหรือว่าภาพละมุนกันแน่นะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่นะคะโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์
เชียร์นึกว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วโอ้นะคะนี่คุณผู้ชม
แน่อุ๊ยงุ้งงี้แอบมาดูเขาคุยกันอุ้ยฟินจริงนะคะ
เรียกว่านะคะมันสร้างสีสันจริงช่วงนี้หลายคนเครียดนะคะ
พอมาลุ้นคู่นี้ด้วยความขี้เล่นด้วยความที่เขาโสดทั้งคู่
แล้วก็สวยหล่อนะเธอเราก็เชียร์กันต่อไปนะคะ
เรียกว่าเชียร์ต่อไม่รอแล้วจ้า น่ารัก จริงๆนะคู่นี้นะคะ อืม ค่ะ อืม นะ ค่ะหลายๆคนก็คงเชียร์เหมือนเรานะเพราะว่า เคมีเข้า
กันและที่สำคัญอยากเห็นผลงานละครร่วมกันด้วยนะคะ ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์เห็นพี่อ้อมพี่ยดาจีบอยู่ไง รอติดตามกันจ้าเชียร์ป้ายไฟรอแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เพื่อนซีกันบ้างดีกว่า
คู่ซีด้วยคู่หาด้วยนะคะอย่างนี้เลยโดมจรุวัฒน์
แล้วก็คุณตั้มวรวุฒินั่นเองนะคะ
ผู้ชมตั้มเดอะสตาร์ใช่
บอกเลยนะว่าอยากให้คู่นี้เขาอยู่ด้วยกันบ่อย
ไม่งั้นแล้วโอ้โหบอกเลยนะคนรอบข้างเตรียมรับมือเลย
มันโบ๊ะบะมันส่งมุกกันสุดล่อยอดเลย
บรรยากาศในห้องแต่งตัวนี้ก็จะคึกคักหน่อย
ค่ะว่างก็หาอะไรทำแก้เหงากันไปก่อนละกัน
แต่บอกก่อนเลยนะว่าคู่นี้เวลาเขาเล่นกันอะ

เหตุการณ์คือว่าตั้มเนี่ยเขาอยากให้โดมดมเสื้อ
แล้วหลังจากนั้นนะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

ตอนจ้องตากันเดี๋ยวผีผลักนะอ้าว

พี่พศน่ะหอแต๋วแตกกับเธอดูสภาพก่อน
ฉันชื่นชมโดมนะฉันเอ็นดูโดมมากเลย

บอกเลยเพื่อนที่เป็นคนถ่ายภาพอะ

ไม่ใช่ซีรีส์สายวายนะจ๊ะ

เขินหรือว่าจะอ้วกกันแน่
ส่วนตั้มนั้นผู้สร้างเรื่องถึงขั้นออกตัวเลยนะคะ

หมายถึงตลาดวายค่ะคุณ

โดมผู้ถูกกระทำจากเหตุการณ์นี้ก็เข้ามาทับถมตัวเองนะคะ

แต่ว่าเป็นวายป่วงเหมือนที่พี่แจ๊คพูดเลย

เป็นโมเมนต์แบบเขาเล่นกัน
แล้วก็แซวกันแบบนี้นะคะแฟนๆชอบ